ทีนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันจะอุกอาจเกินไปหรือเปล่า
กลางถนนนะแล้วพ่อกับลูกขี่มอเตอร์ไซค์ก็ซ้อนท้ายกันมา
แต่จู่มีคนนึงคือเอามีดยาวอะค่ะ
พยายามจะฟันแล้วพยายามจะจับตัวน้องผู้หญิงด้วย
พลเมืองดีเขาเห็นเหตุการณ์ก็ต้องไปช่วยล่ะค่ะ
โอ้โหดูสิ ลักษณะการไล่ล่ากันเลยนะฮะ
ค่ะไล่จี้บี้กันมาแบบนี้แล้วปีน
รถพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็ต้องบีบแรร์
นั่นนักเรียนด้วยนะคุณผู้ชม
ที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาเห็นอาวุธไหมอะ
เป็นมีดยาวเลย มีดยาวเนอะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้น่ะระทึกมากนะ

บอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตีไล่ทำร้ายกันกลางถนน

ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยกันระวังป้องกัน

คือเขาบอกว่าคนที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยนะ
ช่วยไม่ให้คนร้ายมันก่อเหตุได้สะดวกไง
บีบแต่ขับรถไล่ตามด้วย

แล้วรถที่น้องผู้หญิงชุดนักเรียนนั่งน่ะ

แต่คุณมันจะมาปล้นกันกลางถนนแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ไงเลยโทรศัพท์ไปหาพลเมืองดีคนนี้ค่ะคุณอิสระ
เขาเป็นคนเอาคลิปนี้มาแจ้งผ่านทางเพจ
แล้วก็เป็นคนที่ขับรถบีบตาปีนไปช่วยเหลือนี่แหละ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดเมื่อวานนี้นะ
ตอนประมาณสักหกโมงเย็นนี่ตรงถนนกาญจนาพิเศษ
จังหวะนั้นคุณอิสระเขากำลังจะกลับบ้าน
แล้วก็เห็นเลยว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มา
อันนี้ปกติดิฉันไม่ค่อยอ่านป้ายทะเบียน
แต่นี่อ่านเลยละกันป้ายทะเบียนห้ากไก่ชชิงหนึ่งสี่สองหนึ่งนะคะ
เขาจะเอามีดมาชิงทรัพย์แล้วก็จะจับตัวเด็กนักเรียนผู้หญิง

เหรอฮะ เออทีนี้พอเห็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย
ตัวคุณอิสระก็ขับตามบนสะพานเลยบีบแกรนแล้วก็ขับไปจี้ท้าย
คนร้ายมันรู้ตัวแล้วไงแล้วคนร้ายมันก็ขี่รถหนีไป
พ่อลูกเขาคงตกใจมากแหละ
เลยรีบเลี้ยวเข้าห้างไปบอกรอปภขอความช่วยเหลือนะคะ เขาก็จะรีบหนีขึ้นบนสะพานทาง
เข้าเวสเกตอะ ไอ้คนร้ายเนี่ยตอนแรกมันใช้เท้าถีบ เพื่อให้รถล้มแต่รถรถน้องเขาไม่ล้ม เขาก็หลบทันเขาก็หนีขึ้นไปไอ้นี่เขาก็ชักมีดดาบออกมาเพื่อน่าจะข่มขู่เพื่อจะชิงรถหรือปล้นเอารถจักรยานยนต์นะ อืม อืม ครับ ผมก็ขับตามหลังมาเห็นเหตุการณ์จะบีบแตรให้ดังที่สุด
แล้วก็ขับรถด้วยความเร็วพุ่งเข้าไปหาเพื่อให้เขาตกใจ
นี่นั่งคุยกันเองสามคนอยู่นะว่ามันเป็นไปได้
สงสัยนะที่ฉันสงสัยนะคุณน้ำแข็งคือ
ไม่รู้ว่ามาจากการบอกพยายามจะจี้ชิงปล้น

เพราะว่าถ้าจะชิงรถมันอุกอาจเกินไป

บุ๊คคนที่เขานั่งดูอยู่เนี่ยเขาบอกอยากรู้นะ
มอเตอร์ไซค์สองคันมอเตอร์ไซคันพ่อลูกกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไอ้กลุ่มที่ตาม

ขับปาดไม่พอใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่เชื่อไหมคุณอิสระคือเขาอยู่แถวนี้
เขาบอกว่าเพื่อนของลูกผมเนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าแถวนี้มันจะมีวัยรุ่น
มาถีบรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ชิงทรัพย

มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคุณผู้ชม

แบบห่างไกลอะไรเลยนนทบุรี

ในพื้นที่ด้วยละกันนะคะคุณผู้ชม

แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงไหมชาวบ้านเขาบอกมาค่ะ
ไม่ถ้าคุณน้ำแข็งบอกว่าชาวบ้านบอกว่าแถวนี้มีแบบนี้บ่อย
ตำรวจต้องรู้แล้วนะคะเออรบกวนไปตรวจสอบหน่อยอันตรายนะ

อยากดังเดี๋ยวจัดให้ที่เขาเอามาลงไว้เขาก็พูดไปถึงตำรวจนะ
อยากให้ตำรวจมาตรวจสอบตรงเส้นทางนี้หน่อยนะครับ